ของความดีใจของหนุ่มนักจับปลาคนนี้ดีกว่า
เขาดีใจเพราะว่าเขาได้เจ้าสิ่งสิ่งนี้มา

คุณ คือ นี่คือการยกยอนะบอกก่อนว่าอันนี้คือยอนะ นี่แหละ
เขาก็จะยกยอขึ้นมาแล้วแบบยอคือใหญ่มาก
ใช่ แล้วแล้วได้ปลากี่ตัว นี่แหละความหวังของครอบครัว โอ้โหหนึ่ง
ปลาตัวเดียว แล้วเป็นปลานิลตัวเท่านี้ ตัวนี้ก็พอแล้ว
คือข่าวว่าเขาเนี่ยยกมาแล้วเนี่ยนะประมาณสิบกว่ารอบในวันนี้
ก็คือไม่ขึ้นเลยไม่ ติดเลยแล้วก็เลยดีใจมากหลังจากที่จับได้ ไม่ได้เลยสักตัว
หนึ่งตัว แต่ยอคือใหญ่มาก
เวลาเขาวางยอลงไปเนี่ยเขาต้องได้เยอะค่ะคุณ

แต่เนี่ยได้ตัวเดียวเอาถือว่าวันนี้ได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว

หลังจากนั้นก็กินน้ำปลาแทน
เอาแขวนไว้ไหม

แต่คนเป็นธรรมดาแหละคุณสมมุติคุณจะไปตกปลาอย่างนี้ตกได้

ใช่ไหมมันไม่ใช่ง่ายเอาพูดจริงถ้าคนไม่เคยอะ

จับไปจับมาแล้วก็หลุดหมดเลย